คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
มีรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ
คนหนึ่งเป็นอดีตตำรวจอายุเจ็ดสิบแปดอีกคนนึงเป็นคุณยายเพื่อนบ้านอายุเจ็ดสิบแล้วอะค่ะ
ซึ่งทั้งคู่เพิ่งกลับมาจากทำบุญ
แล้วเนี่ยก็โดนรถชนนะคะมีกล้องวงจรปิดเก็บบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ

อุ้ยนู่นอะลอยไปนู่นอะ โอ้โหดูดิดูดูดูดู ดูมันไหลไป โอ้โห ไปเรื่อยๆ

เมื่อสักครู่นี้จะเห็นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะว่ารถจักรยานยนต์คือตัดทางตรง
รถกระบะวิ่งมาทางตรงรถกระบะเขาบอกว่าค่อนข้างจะกระทันหัน
เขาเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนไปแบบเต็มเต็ม ก็เลยเสียชีวิตสองศพนะคะ ครับ
ก็บนถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
ใต้ทางมอเตอร์เวย์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างในอำเภอศรีคิ้ว
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบศพร้อยตำรวจรีเลี้ยงเหล่าลาพะอายุเจ็ดสิบ
และนางประเทืองจันเผือกอายุเจ็ดสิบนะคะสภาพก็คือคอหักแขนขาหักสมองกระจาย
ก็คือชนแบบเต็มเต็มเลย คือศพเนี่ยกระเด็นไปเป็นร้อยเมตรอะนะคะ
คนขับชื่อว่านายอาชิรวิทย์ก้อนสมบัติอายุสามสิบหกปีเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่
ญาติผู้เสียชีวิตไปที่จุดเกิดเหตุก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
จากการสอบสวนเนี่ยค่ะก่อนเกิดเหตุร้อยตำรวจรีเลี้ยงกับนางประเทืองเพื่อนบ้าน
เขากลับจากทำบุญนะคะเขาไปทำบุญกันมาที่วัดเขาเขื่อนลั่น
แล้วก็จะไปส่งนางประเทืองที่บ้านพักนี่แหละ
แล้วก็จะย้อนกลับไปรับภรรยาที่บ้านแต่มาประสบอุบัติเหตุซะก่อน
คนขับรถกระบะนายอาชิรวิทย์เนี่ยบอกว่าเขาขับมาไม่ได้เร็วมาก
เขาบอกว่าเขาขับมาความเร็วปกตินี่แหละค่ะ
จะไปทำงานในตัวเมืองนครราชศรีมา
แต่พอไปถึงที่เกิดเหตุร้อยตำรวจรีเลี้ยงขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้า
คือตัดทางตรงแล้วก็ตัดหน้าแบบกระทันหันเขาเบรกไม่ทัน
ก็เลยพุ่งชนแบบเต็มเลยจนทำให้เสียชีวิตทั้งคู่
ตัวคนขับรถกระบะบอกว่าขออภัยขอกราบขออภัย
ครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นจังหวะนี้

ตำรวจก็มอบศพทั้งสองศพให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสาม
คือขับรถบนถนนมันต้องระวังจริงนะ

บางทีอย่าไปคิดว่านิดเดียวไม่เป็นไรนิดเดียวไม่เป็นไร